คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้นะฮะเรื่องราวของรถกู้ภัยที่กำลังขับขี่ข้ามแยก
แต่ว่ามี รถกระบะมาชน จะว่ายังไงดีสำหรับกรณีนี้ ค่ะ ใช่
คือจะบอกว่าเอาจริงนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครได้เห็นภาพจากหลายมุมนะ
ก็น่าจะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
กระบะที่ขับมาจริงสัญญาณไฟเขาก็คือไฟเขียว
ก็อาจจะมองไม่เห็นด้วยแต่ว่าเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชม
ทำให้มีทั้งคนป่วยญาติคนป่วยรวมถึงเจ้าหน้าที่

เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันก่อนค่ะ

รถคันอื่นก็ค่อยทยอยจอดกันแล้ว ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้ทางฝั่งนี้มันเป็นไฟเขียวคุณเห็นไหม
นี่ไงแล้วรถกระบะคันนี้อาจจะไม่เห็น

เพราะรถตู้มันบังสายตาอยู่
ถูกต้องค่ะแล้วคือด้วยความที่เขาไฟเขียวไง

แล้วก็เลยมาชนกันตรงกลางแยกแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อคืนตอนประมาณสองทุ่มค่ะคุณผู้ชม
จุดตรงนี้คือแยกซุ้มประตูเมืองอยู่เขตเทศบาลเมืองขอนแก่น
โอ้โหแยกนี้ขวักไขวนะคุณนะรถเยอะมากเลย
ใช่ค่ะรถเนี่ยการจราจรก็ถือว่ามีรถวิ่งกันหนาแน่นบริเวณนี้เนี่ยนะคะ
นี่อีกมุมหนึ่งนะฮะมุมฝั่งรถกู้ภัย
เขากำลังค่อยที่จะขับตรงไป
แล้วก็รถกระบะด้านซ้ายก็มาชนเต็มแรงนะครับ
ถูกต้องเอาจริงนะพอมันมีข่าวนี้มาคือเราเห็นจากหลายมุม
ก็เข้าใจแหละว่ามันอาจจะเป็นจังหวะที่มองไม่เห็นก็ได้
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ คืออยู่ในรถกู้ภัยเนี่ยได้รับบาดเจ็บหกราย
ก็มีกู้ภัยที่มากับรถเนี่ยสี่รายแล้ว แล้วก็มีผู้ป่วยที่เป็นผู้หญิงอายุ เจ็ดสิบ กว่าปีเนี่ยหนึ่งราย
รวมถึงญาติผู้ป่วยอีกหนึ่งรายส่วนสภาพรถอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะ
ด้านข้างเนี่ยมันพังยุบแล้วอุปกรณ์ที่ช่วยเหลือผู้ป่วยข้างในรถเนี่ยมันเสียหายกระจัดกระจายเต็มถนนไปหมดเลย
ทีนี้พอเกิดเหตุขึ้นช่วงประมาณสองทุ่มเนี่ยนะถือว่าคนก็ยังใช้รถใช้ถนนเยอะอยู่นะคะ
ดังนั้นตำรวจก็เลยต้องเร่งเคลียร์พื้นที่แล้วก็เอาตัวคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
ทีนี้ก็ต้องเรียกทั้งคู่กรณีเนี่ยมาสอบปากคำและผู้สื่อข่าวของเราก็สอบถามไปยัง
ผู้กำกับสพเมืองขอนแก่นนะคะพันธุ์ตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริขิต
ผู้กำกับบอกว่าตอนนี้ตำรวจเองยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับใคร
อยู่ระหว่างการสอบสวนแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐาน
กระบะคู่กรณีเนี่ยตำรวจเขาเอามาจอดเอาไว้ที่สภขอนแก่นก่อนนะ
ส่วนรถกู้ชีพกู้ภัยเนี่ยอยู่ที่มูลนิธิกู้ภัยสว่างสามัคคีอุทิศ
แล้วพนักงานสอบสวนเขาจะต้องสอบปากคำคนขับกระบะ
สอบปากคำคนขับกู้ภัยรวมถึงคนเจ็บทั้งหมดด้วย
ผู้กำกับบอกแบบนี้ค่ะยังไงผมก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ส่วนเจ้าหน้าที่ฝั่งเจ้าหน้าที่บ้างนะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างสามัคคีอุทิศเนี่ยเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่า
ตอนประมาณสักทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีได้รับแจ้งให้ไปรับผู้ป่วยหญิงหนึ่งราย
ผู้ป่วยหญิงรายนี้เนี่ยนะคะก็อายุเยอะแล้วอายุเจ็ดสิบแปดปี
ซึ่งมีอาการคือวิงเวียนศีรษะให้ไปรับที่ถนนศรีฐานอยู่ซอยอาคเนค่ะคุณผู้ชม
ห่างจากจุดที่เกิดเหตุนี้ประมาณสามกิโล
ทีนี้ก็เลยมีการแจ้งแจ้งลูกข่ายสว่างขอนแก่นสามัคคีอุทิศเนี่ยให้ออกไปรับผู้ป่วย ครับ
พอไปรับเนี่ยนะคะก็มีผู้ป่วยหนึ่งคนแล้วก็ญาติผู้ป่วยเป็นผู้ชายอีกหนึ่งคน
รวมถึงในรถมีกู้ภัยสี่คนนั่งด้านหน้าสองนั่งกับผู้ป่วยสอง
ทีนี้ตอนที่กำลังขับรถจะเอาผู้ป่วยไปส่งที่โรงพยาบาลขอนแก่นมาเกิดอุบัติเหตุขึ้นค่ะ
แล้วเมื่อเช้าที่ผ่านมาเขาก็ประชุมกันนะว่าหลังจากนี้จะมีการดำเนินการต่อยังไง
ส่วนอาการของคนเจ็บเพราะว่าตอนที่เกิดเหตุนะตัวผู้ป่วยกระเด็นออกมานอกรถเลยคุณ
แล้วท่านสูงอายุแล้วด้วยนะแล้ว ก็ ยิ่งเจ็บป่วยอยู่แล้วด้วยนะฮะ ใช่ ค่ะ อืม
จากการตรวจสอบล่าสุดเนี่ยนะคะเราก็สอบถามไปทางโรงพยาบาล
ด้วยอาการของ ผู้ป่วยหญิงคนนี้วัยเจ็ดสิบแปดปีเนี่ยอาการปลอดภัยแล้วไม่ได้มีแขนหักนะ

สแกนศีรษะว่าได้รับการกระทบกระเทือนไหมโดยรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในขั้นปลอดภัย
คุณหมอบอกแบบนี้ค่ะถ้าเกิดว่าวันนี้ไม่เจออาการผิดปกติอะไร

แต่ว่าเรื่องทางคดีเนี่ยก็ต้องรอให้คนเจ็บคนอื่นๆเนี่ยอาการดีขึ้น